ท่านผู้ชมครับช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีลูกศิษย์จากทั่วสารทิศเลยนะฮะ
เป็นพันคนนะครับค่ะเดินทางไปกราบหลวงปู่แสงนะฮะ
ที่วัดป่าอรัญญาวิเวกที่ตะบนไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจริง
ปัจจุบันหลวงปู่แสงท่านจำพรรษาอยู่ที่นี่จำวัดอยู่ที่นี่
รถนี่ติดแบบโอ้โหยาวต้องเดินทางกันแบบหลายชั่วโมงเลยนะฮะ
ทางวัดได้จัดสถานที่ให้เข้ากราบเนี่ยอันนี้รถติดที่ด้านหน้า เห็นไหมฮะ
เขาก็จัดสถานที่แล้วก็จัดกลุ่มให้เข้ากราบหลวงปู่แสงท่านเนี่ย
ครั้งละรอบละสี่ถึงห้าสิบคนก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกนะครับ
แล้วก็ดูทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่ได้วางกันเอาไว้ นี่นะฮะ ค่ะ
มีไผ่พงศธรนักร้องลูกทุ่งชื่อดังชาวยะโสธร นี่ครับสวมชุดขาวมากราบหลวงปู่แสงท่านด้วยนะครับ
ทางวัดก็ขอความร่วมมืองดถ่ายรูป บริเวณที่เข้ากราบหลวงปู่แสง
ไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปที่ด้านในด้วยนะครับ
แล้วก็ติดป้ายข้อปฏิบัติที่ทางเข้าวัดเกี่ยวกับข้อควรปฏิบัติของญาติโยม
นี่นะฮะทางวัดก็อนุญาตให้เข้ากราบหลวงปู่ได้ในช่วง สิบสามนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา
ผู้หญิงห้ามเข้าใกล้หลวงปู่ต้องเว้นระยะห้าเมตร
หากหลวงปู่ท่านเรียกให้เข้าไปรับของ ก็ให้ผู้ชายเนี่ยไปรับแทน
ทางลูกศิษย์จะดำเนินคดีตามกฎหมาย
วันนี้นะครับส่วนวันนี้วันนี้วันจันทร์นะฮะวันจันทร์ก็จะมีผู้ที่เดินทางมาเนี่ยไม่เท่ากับวันหยุดเสาร์อาทิตย์
แล้ววันนี้หลวงปู่แสงท่านค่อนข้างที่จะมีอาการเหนื่อยอ่อนเพลียนะครับ
ก็เลยไม่ได้ออกมารับญาติโยมนะครับ
ผู้ที่เดินทางมาก็จะกราบอยู่ที่หน้ากุฏินะครับ
ทีนี้เรื่องที่ทางจังหวัดอำนาจริงบอกว่าจะจัดสร้างวัตถุมงคล
หลังจากที่หลวงปู่แสงท่านมาจำวัดอยู่ที่นี่

แล้วบรรดาลูกศิษย์แล้วก็ลูกหลานของหลวงปู่แสงเหมือนกับไม่ค่อยเห็นด้วย
ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่ายังไม่ได้ข้อสรุปนะฮะ
เดี๋ยวทางจังหวัดกับทางลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงแล้วก็ลูกหลานของหลวงปู่แสงเนี่ยจะหารือกันอีกครั้งหนึ่ง